ดูก่อนฉันจะขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ

เออเออเออเออเออเออเออเออได้อยู่
ได้เยอะ เออ เออเออเออ

หน้ามั้งคะคือจริงแล้ว
เนี่ยการที่เราจะเป็น iconic ได้เนี่ย
มันไม่ใช่ว่าแค่หน้าตารูปร่างเราอย่างเดียว

ด้วยอะค่ะ ความเป็นตัวตนใช่ค่ะ ความเป็นตัวของตัวเอง อย่างตัวถ้าเป็นตัวพี่เกดเองพี่เกดชอบอะไรในหน้าเราที่สุดที่รู้สึกว่าชอบเรื่องชอบ

เพราะอะไร
เพราะว่าเป็นคนที่ใช้สายตาได้ได้ดีสื่ออะไรได้ได้เยอะพอสมควรค่ะ
อะพี่เกดเข้าเรื่องเลยละกันล่าสุดปัญ

อย่างหลายคนมองว่าอย่างล่าสุดในไอจีอะค่ะที่พี่เกดลงแล้วพี่มาช่าก็ลงตามด้วยอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าคนมองว่าเอ๊ะมีปัญหากันนอกรายการหรือเปล่า
คิดว่าถ้าเราบอกก่อนเลยว่าเราไม่มีปัญหากัน
แล้วถ้าเรามีปัญหากันจริงคงไม่ได้แค่ลงแค่นั้นหรอก
มันก็คงจะลงได้ลงอะไรที่รุนแรงกว่านั้นนะคะ

มันเป็นแค่แค่คำอธิบายให้คนรู้ว่า
จริงแล้วเนี่ยการที่ใช้อารมณ์เนี่ย
ไม่ได้เป็นคนแรกที่ทำที่ใช้แค่นั้นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนจะตีความยังไงเราก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะเวลาเราพูดด้วยน้ำเสียงด้วยหน้าตาสายตาเราเนี่ย
คนก็จะรู้ว่าเราโกรธหรือไม่โกรธเรากัดหรือไม่กัด
แต่เวลาเราพิมพ์ลงไปเนี่ย
ทุกคนจะตีความเองว่าอุ๊ยเขาต้องตีกันแน่เลย

หรือแค่ลงแล้วไม่มีอะไรก็ได้
แต่บอกได้เลยว่าที่ไม่มีอะไรเลยค่ะ

พอมันลงไอจีแล้วมันเลยกลายเป็นเหมือนแบบเป็นนอกเกมแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่
มันเป็นความรู้สึก มันก็เหมือนกับพูดถึงรายการก็แค่นั้นเอง พูดถึงความรู้สึก

เกดไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ

ตีกันในรายการนี้อะไรอย่างเงี้ย ในรายการกันก็ตีกันจริงๆค่ะ

แน่นอนค่ะ พี่มาช่าพี่ช่าเป็นพี่ ยังไงเกดเด็กกว่าพี่ช่า
เพราะฉะนั้นเกดก็ต้องเคารพพี่เขาเกดยกเจอเกดยกมือไหว้เกดกอด
ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเลย

อย่างเรื่องการตัดเด็กเองหลายคนมองว่าแบบมันเป็นการตัดอนาคตเขา

จะบอกว่าจริงเนี่ยที่คอมเมนต์กันมาเนี่ย
หยุดคิดซะหน่อยมีสตินิดนึงว่าตัวเองกำลังเขียนกำลังพูดอะไรอยู่
มันเป็นการแข่งขันนะคะ มีผู้ชนะแค่คนเดียว
ในสายตาคุณคุณก็จะมีเด็กที่คุณชื่นชอบที่คุณรักและคุณเชียร์อยู่
ถ้าเขาโดนตัดออกคุณก็จะหาว่าเขาอะ โอ้โหแบบคือเก่งอะไรอย่างนี้
แต่ในสายตาเกดเขาอาจจะไม่เก่งก็ได้
ในสายตาของคนอื่นก็อาจจะไม่เก่งก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยมีทัศนคติที่ไม่เหมือนกัน นี่มันคือ การแข่งขัน
มันเป็นการแข่งขันกันทุกสัปดาห์ต้องมีคนออกหนึ่งคน
จะเป็นเหตุผลอะไรยังไงมันก็เหลือกันอยู่แค่คนเดียว
เพราะฉะนั้นวันนี้เกดตัดเด็กคนนี้วันนั้นวันพรุ่งนี้เกดตัดเด็กคนอื่น
ยังไงคนที่รักเขาที่เชียร์เขาคุณก็จะไม่ชอบ

เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมนะว่าคุณดูรายการอะไรอยู่

โลกนี้เป็นโลกสวย

เคลียร์ไหมคะพี่เกดที่คนดูบางกลุ่มอาจจะไม่เข้าใจ

คุณไม่เป็นบ้ากันขนาดนี้หรอก

คุณจะไม่แบบรุนแรงขนาดนี้หรอก

เกดขอโอกาสพื้นที่ตรงนี้

แฟนคลับของทีมลูกเกดนะคะว่า

ไปอยู่ในระดับเดียวกับพวกเขาเลย

นะคะ แล้วก็หันมาพูดว่า

แล้วขอให้ชีวิตคุณดี
แล้วเจริญ เพราะว่า

แล้ววันหนึ่งคุณก็อาจจะมีสติแล้วกลับมา

สิ่งที่คุณทำวันนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้

นะคะเพราะมันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ดีหรอก

คุณด่าตามไปถึงเด็กของทีม
ทีมนู้นทีมนี้เพราะฉะนั้นทีมลูกเกด

แล้วพยายามที่จะโต้กลับไป

อย่าไปเสียเวลากับพวกเขา

พี่เกดอย่างอย่างตอนเนี้ยเราเราโดนกด

เรารู้สึกว่าตอนนี้เราคุ้มกับการที่เรามาเป็น mentor รายการนี้ไหมพี่

มันไม่ได้แตกต่างจากซีซั่นหนึ่งเลยค่ะ

สอง ซีซั่นสามก็ไม่แตกต่างอะไร

แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ลืมแล้ว

สิ่งที่เกดอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า

แล้วเขาก็จะต้องถามเกดว่าทำไมเหรอ
โลกนี้มันไม่ได้เป็นโลกที่มีแต่ความรัก

ลูกรู้เอาไว้แล้วลูกก็ต้องเดินต่อไป

เอาให้มีก่อนเถอะ
ไม่รู้สิตอนนี้ก็สี่สิบสี่แล้วปีนี้สี่สิบห้า
เขายังจะเอาเราเปล่าเราก็ไม่รู้

พี่เกดอยากฝากอะไรถึงพี่ช่าหรือถึงพี่บินไหมคะ อืม
เราก็แหม แหม
เราก็ผัดกันบ้างนะคะเมื่อ สัปดาห์แรกหรือที่สอง

ก็ไม่เป็นไรก็ตามตามกันไปนะคะ
แปลว่ารายการนี้ประสบความสำเร็จ
เพราะว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
คนไม่พูดถึงกันเยอะขนาดนี้
ทุบทีมพี่ชาติตลอดไหมคะ?

เดี๋ยวนะคะขอเก็บค้อนก่อน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง